เจาะแจ๊ริมจอ
แวะไปส่องคนสวยนุ้ยสุจิราความสวยเนี่ยพุ่งมาแต่ไกลเลย
ร่าก็ต้องยอมลูกสองหุ่นอย่างดีเวอร์
แถมเป็นดาวติ๊กต๊อกเต้นได้ทุกที่ทุกเวลา
ชุดไหนก็เต้นได้ใจเรามันมักมวล
ชวนเพื่อนมาเต้นเพราะฉะนั้นต้องเกรงใจ
เราจะเกินเพื่อนไปไม่ได้
ปลาเยอะเกินไปเป็นโรคไต
ใส่ใจมากเกินไปเป็นได้แค่เพื่อน
ไหน ไหนบอกจะไม่เกินเพื่อนไง
นาดนุ้งลำไยยังต้องยอม ล็อกขาแล้วโยก โอ้โห โพดโผ

ถือว่าเห็นแก่ข้อเข่าแอบพลิกเบาก็ยังยืนได้
ถือว่าผ่านการทรงตัวไอ้เราก็กลัวจะล้มมาค่ะ
ใจเย็นนะแม่นะ
ยอมแล้วจ้าแม่ดาวเต้น
เจาะแจ๊ริมจอ